คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็มึนก็งงเหมือนกันฮะ
คุณลุงวัยห้าสิบกว่าเป็นช่างทาสีรถยนต์
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านอยู่ดี
ปรากฏว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นนะคุณอายุแค่ยี่สิบเองนะฮะ

ลุงได้ยินเสียงแบบนี้บอกไอ้นี่แหละ
และกลุ่มวัยรุ่นนะก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับรถ

คุณผู้ชมฮะมันมีภาพวงจรปิดเห็นไกลนิดหนึ่ง
จังหวะที่คุณลุงถูกทำร้ายนะครับ
เห็นไหมฮะคุณลุงเนี่ยใส่เสื้อออกสีเลือดหมูนะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามทางปกติ
ที่เราชี้ลูกศรให้คุณผู้ชมได้เห็นสีเหลืองนะฮะ
และปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นนู้นอยู่ฝั่งตรงข้ามมานู้นนะคุณ
ตะโกนบอกไอ้นี่แหละพอไอ้นี่แหละเท่านั้น
กลุ่มวัยรุ่นที่ซ้อนสามกันมานะกลับรถมาหาคุณลุงเลย
เพราะว่าเรียกให้ลุงจอดหยุดหยุดหยุดหยุด

ลุงนะคุณนะโดนรุมต่อยนะฮะ
ทั้งที่สวมหมวกกันน็อกอยู่จนลุงบาดเจ็บตามใบหน้านะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่คุณลุงใจกัณหารัฐอายุห้าสิบปี
ช่างสีรถยนต์กำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอยในหมู่บ้าน
แล้วอยู่ก็ถูกรุมสกรรมแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
บริเวณหน้าอู่ช่างรุ่งชัยภูมิพ่นสีรถยนต์
ถนนสายชัยภูมิตาดโตนที่ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองชัยภูมินะฮะ
คุณลุงงงงงมากว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทีมข่าวของเรานะฮะได้ตามไปเจอคุณลุง
คุณลุงใจเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุนะ
ลุงก็เดินทางไปกินข้าวเที่ยงที่บ้านพัก
ภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรชุมชนโนนสมอนะฮะ
หลังกินข้าวเสร็จกำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
จากปากทางเข้าหมู่บ้านมีชายวัยรุ่นสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาคันเดียวแล้วก็ซ้อนสามกันมา
อายุประมาณสักยี่สิบเองขี่มาสวนทางมา
และลุงได้ยินเสียงเขาตะโกนบอกไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
แล้วเขาก็กลับรถขี่ตามหลังมา
แล้วเรียกให้ลุงหยุดหยุดหยุดหยุด
ลุงก็เลยหยุดไงนึกว่าเป็นคนรู้จักฮะ
แค่หยุดตรงนั้นเองวัยรุ่นมาถึงประชิดตัวเลย
สนับมือชกเข้าที่ศีรษะของลุงอย่างแรง
ทั้งที่ลุงสวมหมวกกันน็อกคุณดูสิ
ชกทะลุหมวกเลยเข้าไปโดนตาโดนหัว
ลุงใส่แบบนี้ชกทะลุหมวกเข้าไปโดน
ใบหน้าทั้งคิ้วซ้ายแตกหัวแตกเลือดออกเลยนะฮะ
ก่อนที่ลุงรีบบิดรถจักรยานยนต์หนีออกมาอย่างเร็ว
ทำให้เจ้าของอู่นะฮะโทรแจ้งตำรวจให้นะครับ
มันก็สวนไปมันไม่ได้ผมไม่ไปเบียดอะไรกับมันเลยมันอยู่คนละเลนอยู่แล้ว

ใส่ครับในขณะที่ใส่หมวกกันน็อกอยู่เลย

ครับอย่างนี้เลยไหลตุ้มเลย
ลุงก็งงนะวัยรุ่นพูดแค่
เฮ้ยไอ้นี่แหละจากนั้นก็เข้าทำร้ายทันทีนะ
ตอนนี้ลุงยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคุณนะ
ตาซ้ายของลุงเนี่ยปิดนะตาซ้ายเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยคุณเนี่ย
บวมแล้วก็ปิดไว้อย่างนี้ ยังรักษาตัวอยู่
ลุงบอกงงฮะตำรวจตอนนี้กำลังตามล่าผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ

เดี๋ยวต้องดูกล้องวงจรปิดมุมอื่นสิ

แล้วคุณลุงไปมีคู่อริที่ไหนหรือเปล่า
แต่ลุงบอกไม่มีเลยลุงก็ทำสีรถอยู่ในอู่
ไม่เคยไปมีคู่อริกับกลุ่มวัยรุ่นที่ไหนเลย